คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของผู้กองปูเข็มที่โดนทำร้ายนะคะ
คือวันนี้เนี่ยร้อยเอกทรงกรดชื่นชูผลหรือว่าผู้กองปูเข็มเนี่ยนะคะ
ไปที่คิวท่ารถแห่งหนึ่งค่ะที่ตลาดศูนย์เก่า
อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเศร้าที่ไปตรงนี้เนี่ย
เพราะว่าได้รับแจ้งว่ามีตู้สล็อตครับ
ลักษณะของการลักลอบเล่นการพนันเนี่ยนะคะเหมือนกับไปตั้งให้คนไปเล่นเลย
ไปถึงก็เจอตู้สล็อตสองตัวตั้งอยู่มีผู้ชายสองคนกำลังนั่งเล่น
ครับผู้กองปูเข็มก็โทรแจ้งตำรวจ โอ้นี่เขาอัดคลิปอย่างนี้เลยอะ
ใช่ค่ะนี่เลยค่ะก็ไปคุยกับคนที่อยู่ตรงนั้นนะ
นี่นะคะแล้วเขาก็ให้เบอร์คนที่บอกว่าเอาตู้สล็อตไปลงด้วยนะ
อ่าคือเนี่ยสดผ่านทางเฟซบุ๊คของเขาอะ
ผู้กองปูเข็มก็โทรหาตามเบอร์นะคะมีผู้หญิงรับสายแล้วก็คุยกัน
แล้วก็บอกว่าให้มาเจอกันที่คิวท่ารถนี่ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยตำรวจก็มาที่คิวท่ารถ แล้วก็ยกตู้สล็อตขึ้นรถไปแบบนี้นะคะ
นี่ค่ะ เหมือนกับมาตรวจจับสิ่งผิดกฎหมาย
เป็นแบบโอ้โหแอบมาวางตู้สล็อตให้เล่นการพนันผิดกฎหมายแบบนี้ได้ยังไง
ปกติก็จะเคลื่อนไหวทางการเมืองวันนี้ก็มาตรวจจับสิ่งผิดกฎหมาย
แต่ประเด็นมันไม่ได้จบแค่นี้ พอสดผ่าน เฟซบุ๊ก จบเรียบร้อย ทำไมฮะ
มีรายงานว่าผู้กองปูเข็มโดนรุมทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บและสลบค่ะ โอ้โห
นอนอยู่ที่หน้าบ้านหลังหนึ่งมีคนคอยดูแลอยู่นะคะครับ
ตอนนี้ยังไม่รู้สาเหตุว่าเกิดจากอะไรนะคะ อ่า นี่ค่ะ
ว่ามันจะมาจากเรื่องอะไรยังไม่รู้ ไม่รู้ยังไม่รู้
แต่เดี๋ยวจะรายงานความคืบหน้าให้เพิ่มเติมค่ะ